อยอย่าคิดแบบนั้นเลยนะ เท่าที่ผมเห็นน่ะ พ่อกำนันเขารักปอยมากเลยนะ
หัวหน้าไม่เคยรู้หรอก ว่าที่ผ่านมาปอยพยายามทำดีแค่ไหน
แต่พ่อก็ไม่เคยมองเห็นเลยอะ
นี่มันคาราโอเกะที่พ่อชอบมานี่ หรือว่า พ่อจะนัดกับสายฝน
มามืดๆค่ำๆอย่างเงี้ยสงสัยจะมีรางวัลให้หนูชุดใหญ่
พี่จ๋ามาเซอร์ไพรส์เหรอจ๊ะพี่ทำไมไม่โทรบอกก่อนนะ
หืม เข้าห้องเราดีกว่าจ้ะ ผมรู้สึกคุ้นๆผู้ชายที่ใส่หมวกเมื่อกี้มากเลยอะ
เหมือนเคยเจอที่ไหน เอางี้ไหม เราตามไปดูดีกว่า

ไอ้เจ้าปอนมาซื้อนาฬิกาให้ใหม่ทำไมไม่ใส่นะทำไมใส่เรือนเก่าอยู่นั่นแหละ
ฉันว่าของไอ้เจ้าถังเนี่ย มันเหมาะกับฉันมากกว่าแม่
ส่วนอันเนี้ยนะ ลูกสาวซื้อให้โอ้ย
บอกเลยว่าชอบมากไม่อยากใส่กลัวมันจะเก่า อืม ขี้เห่อนะพ่อเนี่ย

พ่อคิดไม่ออกจริงๆแล้วว่า จะทำให้ลูกคิดมากเรื่องพี่ถัง

ไอ้เทิบ เอ้า ทำไมเรียกอย่างนั้นล่ะจ๊ะแม่ประนอม
เฮ้ย แม่ประนอม สาดน้ำสาดหน้าฉันทำไมเนี่ย
ก็ฉันจะดับความหื่นในตัวแกไง นี่แค่ฉันไปนอนโรงพยาบาล
แกกล้าไปกบอีหนูเลยเหรอฮะ นี่กล้ามีเมียน้อยเหรอฮะไอ้เธอ

นี่นะ

หัวหน้าบอกแม่เหรอ ผมไม่ได้บอกนี่ผมไม่รู้เรื่องเลยนะ
จะไม่รู้เรื่องได้ไง ถ้าหัวหน้าไม่พูดแล้วใครจะพูด
นั่นสิใครพูดอะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ รู้ตัวก็ดีแล้ว แต่ยังไงพ่อก็ไม่ให้อภัย
อ้าว จนกว่าไอ้ลูกชั่วคนเนี้ย
เต็มหน้าเลย จะไปขอบคุณกำนันที่เขาประกันตัวให้
ถ้าไม่มีเขา คิดหรือว่าจะได้มาเสนอหน้าอยู่ตรงนี้

โอ้โอ้โห โอ้ อ๋อ เห็นไหมล่ะ ถ้าจะเป็นลูกเขยกำนันถึกนะ
ผมว่าหัวหน้าต้องไปเรียนวิชาป้องกันตัวไว้บ้างนะ
เพราะลูกปอยของผมเนี่ยคือลูกสาวอดีตนักมวยเก่า
พ่อกำนันเป็นนักมวยเก่าเหรอครับ ตาถึงนะเราเนี่ย
ไม่ใช่ผมหรอก แต่เป็นแม่ประนอมแล้วสิ
เป็นอดีตแชมป์มวยหญิงเก่าซะด้วย นี่ ทั้งเตะ ทั้งต่อย
ทั้งกระทืบกระทืบกระทืบกระทืบโอ้โห ร่างกายบอบบางของพ่อกำนันถึก
บอบช้ำไปทั้งตัวปวดร้าว ไอ้แก่ตันหากับมีแม่ประนอมอยู่ทั้งคน
ยังจะมีเมียน้อยอีก นี่ยายน้อย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะมีเมียน้อยนะจ๊ะ
โอ้ย อะไรวะเนี่ย ป้าน้อยรู้เรื่องพ่อกำนันกับสายฝนได้ไงอะ
มันทางไปบ้านพักของสายฝนนี่ ถ้าจะได้กลิ่นตุ่ๆกับสิ่งมาก
ชมว่าน่ารัก ระวังคืนนี้จะไม่ได้พักนะจ๊ะที่รัก

ขอโทษนะครับ ไม่ได้ตั้งใจ
ไปทางนู้นกันเถอะหัวหน้า อะไป

มีชื่อไอ้ต้อมเป็นคนเซ็นรับ อย่าบอกนะว่าจะมาขโมยพระพ่อกูอะ
ขโมยอะไรล่ะ จะมาหาหลักฐานเรื่องสายฝนต่างหาก
สายฝน เมียน้อยพ่อกำนันน่ะเหรอ?
ไม่ใช่ครับ แต่เป็นเมียเก็บของผู้ใหญ่ตุ๊กต่างหาก

เรื่องเมียน้อยค่อยว่ากัน ฉันเจอเรื่องใหญ่กว่านั้นอีก

นี่
สัญญาขายฝากที่แกเซ็นกับชาวบ้าน
ตอนนั้นตำรวจเขาหาไม่เจอมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง

พี่ก็ยังไม่คิดจะช่วยลูกตัวเองเลย พี่มันโคตรเลวเลย
บ้านดอย ปอยบ้านทุ่ง ตอนอวสานหกโมงเย็น วันเสาร์นี้